พาไปดูบรรยากาศการหาเสียงของพักการเมืองโค้งสุดท้ายกันหน่อย
ทีมข่าวเรายังคงเกาะติดกับการหาเสียงในวันนี้อยู่
ถูกต้องแล้วนี่คือพักก้าวไกลแหมพูดถึงพักส้มนะ

เออด้อมส้มเมื่อวานนี้หาเสียงไปเจ้าของวลี
แล้วก็เป็นพักเจ้าของพอดีที่ว่าส้มรักพ่อ
คุณพิธาก็บอกพ่อก็รักส้มพ่อก็รักฟ้า
โอ้โหคะแนนเสียงนี้กรี๊ดกันยกใหญ่ตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดง
ทุกใบเลยนะคะ ทีนี้ล่าสุดเห็นบอกว่าบรรยากาศการหาเสียงของพรรค
สมัครสอสอต่างก็มีการลงพื้นที่หาเสียง

แต่ไงติดตามบรรยากาศการรายงานสดได้จากคุณแซคนัทวิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีตอนนี้อยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ

คุณผู้ชมครับตอนนี้บรรยากาศของพักเก้าไกลนะครับ

ก็จะมีเหมือนกับรถแห่เหมือนกับหมอลำ
หรือว่ารถแห่ตามภาคอีสานที่มีการแห่เสริง

ซึ่งพรรคก้าวไกลก็มาประยุกต์ใช้ด้วยนะฮะ
ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้านะครับนี่คือริ้วขบวนที่

ประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้วคุณผู้ชมครับ
ก็จะหมดเวลาในการหาเสียงแล้วนะครับ
ซึ่งทางด้านคุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกล

บอกกับทางด้านสื่อมวลชนว่า
ตอนนี้เนี่ยการตั้งคะแนนเสียงไว้
สิบที่นั่งนะฮะทางด้านสอสอตอนนี้ก็ยังมั่นใจนะครับ
ว่าทางพรรคเก้าไกลจะสามารถนะครับคว้าชัยชนะในการเลือกตั้ง
แล้วก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ครับ โดยการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคก้าวไกลนะครับ
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐยังร่วมการหาเสียงกับ
ทางด้านผู้สมัครนะครับของพักเก้าไกลพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ช่วงเช้าเนี่ยไปที่เขตบางขุนเทียนบางบอนนะครับกับผู้สมัครของพรรค
แล้วก็เป็นสอสอฝีปากคมในสภานะฮะ
อย่างนายนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นเนี่ยมีการลงพื้นที่นะครับ
บริเวณคลองเตยวัฒนาซึ่งพักเก้าไกลมีการส่งนายพัฒนิมนต์
น่วมเจิมนะครับลงชิงชัยในเขตพื้นที่ ซึ่งถือว่าการแข่งขันเนี่ยดูเดือด
ต้องแข่งขันกับนายเขตรัฐนะฮะคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้คือเราต้องมุฟตามพักเก้าไกลไปเรื่อยนะฮะ
มีอนาคตและพร้อมจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับ
นายพิธาบอกว่าการประสัยเมื่อคืนนี้รู้สึกมั่นใจ
แล้วก็ทำเต็มที่ในการหาเสียงไม่ขอให้คะแนนตัวเองนะฮะ

แล้วก็ส่งตัวเองเป็นนายกคนที่สามสิบนะครับ
นายพิทายังประเมินเก้าอี้สอสอในพื้นที่
รวมทั้งสสของปาร์ตี้ลิสต์ด้วยนะครับ
ว่าจะสามารถคว้าชัยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าอี้ได้

แต่ว่าในใจตอนนี้เนี่ยคิดว่าบางเขตก็ชนะหลักร้อยหลักพัน
เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องใช้หัวคะแนนธรรมชาติครับ
มั่นใจมากครับเพราะตอนนี้วันสุดท้ายก็ยังมีเวลาถึงประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นเนาะ

เพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยอย่างเช่นพื้นที่เนี่ย
เป็นของเรา เพราะฉะนั้นอะไรที่ยังชนะไม่ขาดหรือแพ้นิดเดียว
ก็เป็นโค้งสุดท้ายที่เราแยกย้ายกันไป
และที่น่ากังวลใจและต้องรีบแก้ให้จบให้ได้ภายในวันนี้
ก็คือโค้งสุดท้ายเนี่ยที่จะให้ก้าวไกลเป็นคำตอบสุดท้ายเนี่ย

ลงจากที่ที่บางขุนเทียนพอมันมีตัดเขตใหม่ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา
เขาก็บอกว่าตั้งใจจะไปกาเบอร์เบอร์สี่ปรากฏเบอร์สี่เป็นของอีกเขตหนึ่ง
ก็ก้าวไกลเหมือนกันแต่จริงๆแล้วคุณกายคือเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ
อันนี้เนี่ยก็ต้องรีบย้ำแล้วก็รีบทำความเข้าใจ
มีอะไรอยากจะฝากถึงกกตไหมครับสำหรับการทำงานในพรุ่งนี้ล่วงหน้า ก็
อยากจะฝากให้ทำให้ทำให้ถูกต้องนะครับ
แล้วก็ให้ถูกคำลองคลองธรรมแล้วก็ทำให้เต็มที่
หลังจากที่ประชาชนคาดหวังมารวมถึงงบประมาณภาษี
เกือบ หกพัน ล้านบาทที่ที่กกตมีงบอยู่ก็อยากจะใช้เต็มที่ครับ
เมื่อถามว่ามีอะไรอยากฝากถึงกรกตหรือไม่นะครับ
พิธาบอกว่าอยากฝากให้ทำให้ถูกต้องถูกคันลองคลองธรรม
และทำให้เต็มที่อย่างที่ประชาชนเนี่ยคาดหวังให้คุ้มค่ากับภาษี
กว่า หกพัน ล้านบาทที่กกตได้รับครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมครับทางด้าน สมาชิกของพักนะครับ
ของพรรคก้าวไกลกำลังอยู่บนรถแห่หาเสียงนะครับ
เป็นรูปกราฟิกการ์ตูนของพักเก้าไกลนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เนี่ยกำลังหาเสียงกันตลอดบริเวณถนนนะฮะ
ซึ่งนายพิธารวมถึงคณะกรรมการบริหารพักเลขาธิการพักนะครับ
แล้วก็รองหัวหน้าพักอยู่บนรถแห่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เขาดาวน์กันเวลาสุดท้ายจริง
ประมาณหกเจ็ดชั่วโมงก็จะหมดเวลาในการหาเสียงแล้วนะครับ
จุดต่อไปที่ทางด้านพักเก้าไกลนะฮะจะมีการหาเสียง
ก็คือเวลาสิบหกนาฬิกานะคุณผู้ชมครับ
จะไปปากหลักกันอยู่ที่บริเวณหน้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
และคาดว่าจะจบการหาเสียงในวันนี้
การเลือกตั้งครั้งใหญ่ หกหก ในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
และพรุ่งนี้ สิบสี่ พฤษภาคมพรรคก้าวไกลเขามีการปลุกใจ
ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เสียงของตัวเองครับ
นัทวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากคาราวานของพรรคก้าวไกลครับ